พักอารมณ์เรื่องเครียดเรื่องเศร้าๆไว้สักครู่นะครับ
เพราะว่าจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของสวนสนุกและสวนน้ำทะเลเทียม
ที่ใหญ่ที่สุดในโลกในประเทศไทย
สวนสยามชื่อนี้ถ้าพูดไปคงไม่มีใครที่ไม่รู้จัก ค่ะ
ปีแล้วนะครับที่สวนสยามอยู่คู่กับสังคมไทย

คือทะเลกรุงเทพที่ทุกคนครอบครัวจับมือกันเป็นแผ่น

วันนี้เนี่ยในช่วงถอดสูตรผมพาคุณผู้ชมและทั้งสองท่าน
ไปทำความรู้จักกับผู้บริหารสวนสยามยุคปัจจุบัน
เป็นรุ่นที่สองและเข้ามารับไม้ต่อจากรุ่นพ่อนะครับ
เข้ามาบริหารธุรกิจครั้งหนึ่ง
เจ้าของสวนสยามเคยบอกว่าอยากจะยกเลิกกิจการ
ปิดเลยไม่ทำแล้วเพราะว่ามีข่าวลบค่อนข้างเยอะ
กระแสข่าวเฉามีค่อนข้างมากทีเดียว
แต่อะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนทำให้สวนสยามฮึดสู้
แล้วประสบความสำเร็จมาได้ถึงทุกวันนี้
ติดตามพร้อมกันครับในช่วงถอดสูตรตอนนี้เลยครับ
สวนสยามโลกแห่งความสุขสนุกไม่รู้ลืม
คำขวัญที่นิยามถึงมนต์เสน่ห์ของสวนสยาม
มอบความสุขความตื่นเต้นตรึงใจผู้ใช้บริการ

สามสิบหก ปี แต่
ฐานะถ้าเกิดเป็นคนที่ใช้บริการมาเที่ยว

คือเป็นสวนสนุกสวนเดียวที่คุณสามารถพา

เป็นที่แห่งเดียวที่คุณสามารถเอาครอบครัวตั้งแต่เด็กเล็ก
จนทั้งถึงคนผู้สูงอายุมาเที่ยวพร้อมกันเป็นครอบครัวได้

โดยรุ่นพ่อชัยวัฒน์เหลืองอมรเลิศ
ที่อยากเห็นเมืองไทยมีสวนสนุกและสวนน้ำทะเลเทียม
ให้คนทุกเพศทุกวัยเที่ยวได้

พัฒนามาถึงยุคสิทธิศักดิ์เหลืองอมรเลิศ
ทายาทรุ่นที่สองที่เข้ามาเสริมทัพความแข็งแกร่ง
ให้ธุรกิจสวนสนุกโดยยึดหลักบริหารจากรุ่นพ่อ

สิ่งที่จะรู้จริงๆแล้วก็คือหลักๆเลยนะครับ

จริงๆก็คือเรื่องของการเอาใจใส่
นะครับคุณพ่อทำงานสามร้อยหกสิบห้าวันไม่เคยหยุด

จะมีหยุดลากมากสุดคือไปลาไปดูงานต่างประเทศ

งานบริการคือการต้องเอาใจใส่
ถ้าบันไดเราไม่เอาใจใส่ก็เกิดการ ผิดพลาดได้
นอกจากมีสวนน้ำให้โต้คลื่นชื่นฉ่ำใจแล้ว

ที่เลือกเฟ้นเครื่องเล่นนานาชนิด

ตั้งแต่ระดับเด็กรับไหวไปจนถึงผู้ใหญ่รับได้
เพื่อให้ลูกค้าได้ปลดปล่อยความเครียด
ความน่าเบื่อจำเจในชีวิต
ชีวิตของเราปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่า สังคมเมือง
มันมีความน่าเบื่อของตัวมันเองอยู่
ตัวสวนสนุกเนี่ยจะเป็นตัวที่เปิดให้เขาได้
พบกับความตื่นเต้นอะดรีนาลีนหลั่ง
โดยที่ไม่ต้องโดยที่มีความปลอดภัยระดับหนึ่ง
ซึ่งจริงๆในสวนสนุกจริงปลอดภัยสูงมาก
จะเห็นว่าถ้าเกิดที่ส่วนใหญ่ที่เกิดเกิดเกิดเหตุขึ้นมา
เพราะส่วนหนึ่งคือส่วนหนึ่งคือผู้ใช้บริการ
ไม่ทำตามกฎที่เรา กำหนดเอา ไว้ กำหนด ไว้นะครับ
แม้จะทำธุรกิจสวนสนุกมอบความสุขให้คนอื่น
แต่บางครั้งเจ้าของสวนสนุกก็สุขไม่ไหว

เรามีปัญหาเรื่องการเงินด้วยนะครับ
แล้วก็มีข่าวออกมาค่อนข้างเป็นภาพลบของสวนสยาม
ก็ตอนนั้นก็อย่างที่บอกเรา เราก็คุณพ่อตอนนั้นก็ถอดใจ
เพราะว่าเออทำมาแล้วทำดีมาตลอดไง
พอมีปัญหาแล้วแทนจะมีใครมาช่วยก็มีแต่คนซ้ำซ้ำซ้ำ
แกก็เริ่มเสียใจว่าเออไม่ทำก็ได้
เพราะว่าอย่างที่แกบอกว่าตรงเนี้ยทำธุรกิจเนี้ย

แล้วกำไรของการทำธุรกิจสวนสนุกมันคืออะไรอะครับ
จริงแล้วคือความชื่นชมจิตใจ
การได้มองเห็นเด็กมาเที่ยวมีความสุข
ได้เห็นครอบครัวไทยชาวต่างชาติมาเล่น
และมีความสุขสนุกสนานในเครื่องเล่นอันนี้ครับ
มีบางคนบอกว่าสวนสยามเปรียบเหมือนแมวเก้าชีวิต
เพราะแม้จะเจอซึนามิข่าวเช้าซัดเข้ามากี่ครั้งก็ตาม

สวนสยามก็กลับมาครองใจนักท่องเที่ยวได้ดังเดิม

คือเป็นที่เที่ยวสำหรับทุกคนในครอบครัว
ด้วยราคาที่น่าพอใจ
เหตุผลหลักๆเลยนะครับก็คือหนึ่งในเมืองไทย
เราเป็นสวนสนุกเดียวที่ข้างครอบครัวมาเที่ยวได้
ตั้งแต่เด็กเล็ก จนนั่งผู้สูงอายุนะครับ
เป็นสวนสนุกเดียวที่มีทั้งสวนน้ำและสวนสนุก นะครับ
และเป็นสวนสนุกผมผมผมบอกได้เลยว่าถูกที่สุด ในโลก
นี่เหตุผลที่ว่าทำไมต้องมาเที่ยวเพราะว่า ถูกและคุ้มค่า

ครับโลกแห่งความสุขสนุกไม่ลืม
ใช้เวลาอยู่กับคอมพิวเตอร์ เขียนโปรแกรม ซ่อมแซมด้วยตัวเอง
คืองานอดิเรกของสิทธิศักดิ์
ที่ช่วยทำให้คิดงานอย่างเป็นระบบ

ที่ว่าเราทำแล้วมันรู้ผลทันทีว่า work ไม่ work

ปุ๊บ เราวางแผนการตลาดเราลงทุนเราทำธุรกิจไปแล้วเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่าเพราะว่าชี้วัดมันไม่ชัดเจน

หลักการใช้ชีวิตของสิทธิศักดิ์ที่เรียบง่าย

ดูเหมือนจะไปได้ดีกับการทำธุรกิจสวนสนุก
ที่ลูกค้าต้องเข้าถึงความสุขได้ง่าย
เวลาทำอะไรเนี่ยอย่าให้มันซับซ้อน
ง่าย ๆ สบาย ง่ายๆ สบายสบาย
ยิ่งซับซ้อน ยิ่งปวดหัว

คุณพยายามทำทุกอย่างให้มันง่าย